เริ่มต้นวันนี้เนี่ยด้วยเรื่องจุดจบของสายยกกันหน่อย
คือถ้าย้อนไปเมื่อยี่สิบเก้ามิถุนายนนะคุณเขมสอน วันนั้นเนี่ยมันมี กลุ่มบิ๊กไบค์ ไปขี่จักรยานยนต์อยู่เนี่ยฮะ แล้วกล้องหน้ารถคันหนึ่งเขาจับเอาไว้ได้
เพจเฟซบุ๊กเฮียเขาเอาคลิปมาลง เพราะว่าจุดจบของสายยกในคลิปนี้เนี่ย ค่ะ
มันคือล้มอืมแต่เดี๋ยวมันมีจุดจบต่ออีกค่ะมีภาคต่ออีกเนี่ยฮะโอ้โห
แล้วแบบแม่นี่ครับ นั่นไง แล้วก็ล้มไปเลยนะหลังจากนั้นก็ช่วยกันหนี
หายไปนะครับคนที่เห็นคลิปนี้เขาไม่ได้ยกย่องในความสามารถนะ
ค่ะ เขาสมน้ำหน้าอืมอ่าอย่างมากเขาก็เออก็ดีแล้วที่ไม่ไม่เจ็บไม่
ตาย แล้วมายกล้อถนนสาธารณะแบบนี้ไง มันอันตรายอยู่แล้วอะ ใช่
ป้ายเป้ยพื้นที่บอกชัดหมดครับว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นในท้อง
ที่ไหนซึ่งพอมีคลิปนี้ปรากฏออกมาในโลกออนไลน์นะครับเป็น

แก๊งบิ๊กไบท์ที่ขี่กันมาทั้งหมดหกคันจากสะพานพระนั่งเกล้า
่งหน้าแยกแคร์ไลน์มาถึงแถวหน้าห้างแห่งหนึ่งที่ถนนรัตนาธิเบส
มีผู้ที่ขี่รถสามในหกคันนะได้ยกล้อเป็นทางยาวแล้วก็เสียหลัก
ล้มลงนะ ตำรวจสพรัฐนาธิเบศเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ในวันเกิด
เหตุเนี่ยที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่เย็นยี่สิบเก้ามิถุนายนเห็นจักรยาน
ดำเนินคดีนะครับ มีสองคันนะ ที่พากันหายไปด้วยเนี่ยถูกนำ
เข้าศูนย์ซ่อมแถววงเวียนถนนนครอินทร์ตำรวจก็ตามไปยึดรถ
เอาไว้แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำมาแจ้งข้อหาดำเนินคดี
นี่ฮะ แล้วยังเป็นเยาวชนชายอยู่เลย ล่าสุดครับ คดีไปถึงชั้นศาลแล้ว
ยกล้อเนี่ยก่อกวนบนท้องถนนจำคุกสามเดือนปรับเงินหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
แต่เนื่องจากรับสารภาพ ก็เลยลดโทษให้เหลือจำคุกหนึ่งเดือนสิบห้าวัน
ปรับ ห้าพันห้าร้อย บาทโทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปีและยึดรถจักรยานยนต์
เอาไว้ เป็นของกลางเนี่ยคือริบ ไว้เลย ค่ะ อ๋อ จนเราสามารถสืบทราบได้ว่าเป็น ผู้เจ้าผู้เป็นเจ้าของนั้นเป็นใครนะครับก็เป็นบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่หนึ่งคนแล้วก็เป็นเยาวชนหนึ่งคนนะครับเราก็เลยดำเนินการ ติดตามสืบทราบนะครับว่า หลังจากที่เขายกล้อแล้วก็ปรากฏว่า เขาไปเกิดอุบัติเหตุนะครับเราก็เลย
ตรวจยึดรถที่เขาเอาไปส่งซ่อมนะครับแล้วก็ ออกหมายเรียกตัวมาเพื่อดำเนินคดีนะครับซึ่ง เมื่อวานนะครับเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมศาลก็ได้มีคำพิพากษานะครับว่า
บุคคลผู้นี้เป็นผู้ที่กระทำความผิดนะครับฐานขับประมาทหวาดเสียวไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

ซึ่งผลคำพิพากษานั้นก็ให้พิพากษาปรับ ทั้งหมดเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
จำคุกสามปีแต่เนื่องจากจำเลยรับสารภาพก็เลยลดโทษไปกึ่งหนึ่ง
นะครับก็คง จำคุก หนึ่งเดือนสิบห้าวันแล้วก็ปรับ ห้าพันห้าร้อย บาท
โทษจำให้รอลงอาญาไว้สองปีนะครับแล้วก็ให้ทำการคุมประพฤติ หนึ่งปีและให้บำเพ็ญประโยชน์อีกนะครับ
ส่วนรถของกลางที่ใช้กระทำความผิดนั้นให้ริบเสีย
นี่สารท่านบอกรถที่ใช้เนี่ยให้ริบเสีย

โอ้โหอย่างนี้ดีฮะตำรวจทำแบบนี้ต้องชื่นชม
เพราะว่าพวกคนอื่นเนี่ยจะได้เห็นแล้วแบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่า
นี่ตำรวจเขาเอาจริงนะขนาดมีแค่คลิปเขายังไล่ไปตามหารถหาคนจนเจอแล้วนำตัวแจ้งความส่งฟ้องศาลเลย